คุณผู้ชมไปต่อเรื่องของความเชื่อกันหน่อยจำได้หรือเปล่าครับ
ต้นเดือนมีการนำเสนอเรื่องราวของดวงไฟประหลาด

ชาวบ้านก็มีการถ่ายคลิปแล้วบอกว่ามันคือกระสือ
ดวงไฟประหลาดคือกระสือนะฮะที่ราชบุรี
แต่ว่าล่าสุดเขาบอกว่ามันคือดวงไฟที่เรียกว่าแก้วสารพัดนึก
มันคืออะไรเดี๋ยวมาดูแต่ให้ดูคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้ล่าสุดหน่อยครับ
มันมีคลิปเป็นหลักฐานเนี่ยไม่เชื่อมันก็มันก็เห็นอยู่คาตาเนอะ
ว่ามันเป็นดวงไฟแต่มันจะไฟอะไรอีกเรื่องหนึ่ง นะฮะ
คือเป็นคลิปที่คุณธรรมนูลสุวรรณสิทธิ์เป็นชาวบ้านหมู่เจ็ดบ้านทุ่งกว้าง
ตะบนรางบัวอำเภอจอมบึงที่ราชบุรีเขาบันทึกเอาไว้
ได้แล้วก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กนะฮะแล้วก็ส่งมาให้กับทีมข่าว
ตรวจสอบดวงไฟเนี้ยเขาถ่ายได้ตอนสามทุ่มครึ่งของสิบสี่
พฤษภาคมที่ผ่านมาเห็นจากในคลิปเนี่ยนะฮะบริเวณตรงนี้
เขาเรียกว่าเขาหนองกลวยช้างนะก็เลยวิ่งไปดูพยายามจะ
ขยี้ตาตาฝาดหรือเปล่ามันคือดวงไฟหรือมันอะไรกันแน่
ขยี้ตาเสร็จดวงไฟกลมมันก็ยังลอยอยู่บนท้องฟ้าแบบนั้นครับ
นะฮะเขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายนะชาวบ้านในเขตพื้นที่
เขาบอกเขาเคยเห็นดวงไฟมาก่อนจากเขากรวยช้างนี่แหละนะ
เคยเป็นข่าวมาเมื่อต้นเดือนเขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องโกหก
มันคือเรื่องจริงนะชาวบ้านเขาก็เคยไปถ่ายเหมือนกัน
เคยเห็นดวงไฟเหมือนกันไปฟังเสียงเขาเล่าหน่อย ก็นั่งเล่นอยู่ตรงนี้
ครับนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ คราวนี้ก็มองไปทางนั้นก็เห็นเป็น
ดวงเห็นแบบเออเป็นดวงอะไรวะก็เลยเดินไปดูกันอะไรอย่างเงี้ย
เขาขึ้นก็ดวงใหญ่เหมือนกันดวงประมาณแค่นี้ ขึ้นตรงยอดดอยนะ
ดวงอันนี้แล้วเขาก็เขาก็ลงเขาก็ค่อยลงมาเป็นดวงเล็ก
ดวงเล็กเลยประมาณแค่นี้ดวงสีแดง อ่า แล้วก็หายวับไป
แล้วก็หายลงตรงเขานั่นแหละ คืนก็ ก็ที่เขาลือลือกันว่ามี
อย่างนี้ใช่ป่ะครับก็ไม่ได้เคยไปดูกับพวกหรอก
ก็คืนนั้นก็มานั่งตรงเนี้ยก็เราก็มองอะไรวะ
ดวงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดินไปดูอย่างเงี้ยเดินไปดูกันอย่างเงี้ย
ดึกไหมครับ ประมาณสักสามสามทุ่มกว่ากับสี่ทุ่มนะครับ
ถ้าเราย้อนไปเมื่อช่วงต้นเดือนนะวันที่สองและสามพฤษภาคมเนี่ย
ชาวบ้านเห็นดวงไฟครั้งนั้นเนี่ยเป็นสีแดงส้ม นี่ลอยไปลอยมาที่บริเวณเขาตรงนี้เหมือนกันอยู่ท้ายหมู่บ้าน ค่ะ
ต่อมาสักสองสามวันสี่กับห้าพฤษภาคมชาวบ้านเริ่มรู้ข่าวเริ่มออกไปพิสูจน์
แต่วันที่ชาวบ้านไปพิสูจน์กันไม่มีใครพบดวงไฟนั้น ค่ะ
หกพฤษภาคมชาวบ้านยังออกไปเยอะกว่าเดิมครับนะฮะ
ทำให้ตำรวจสพจอมบึงกับฝ่ายปกครองต้องไปสังเกตการณ์เหมือนกัน
หวั่นว่าจะมีการฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินเรื่องของเคอร์ฟิลล์นะฮะ
ก็ห้ามให้ชาวบ้านออกนอกบ้านไปสังเกตการณ์กันนะฮะ
ช่วงหกถึงสิบพฤษภาคมเนี่ยระหว่างที่เจ้าหน้าที่เขาออกไปสังเกตการณ์
เห็นเลยครับทีนี้นะฮะเห็นดวงไฟนะฮะ
แต่ว่ามันเป็นดวงไฟที่เขาบอกว่ามันเป็นดวงไฟแบบไม่ใช่แสงประหลาดอะไร
ไม่พบไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรนะฮะ
จนกระทั่ง สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤษภาคมมีรายงานว่าชาวบ้านเริ่มเห็นดวงไฟประหลาดอีกครั้ง
แล้วก็มีการถ่ายคลิปได้นะฮะที่คุณผู้ชมได้ดูไปเมื่อสักครู่นี่แหละนะฮะ
เป็นคลิปที่ถ่ายได้ในวันที่สิบสี่พฤษภาคมดวงไฟประหลาดที่ชาวบ้านเห็นเนี่ย
มันเป็นจุดเดียวกันทุกครั้งเลยนะคือที่บริเวณตีนเขาหนองกรวยช้างนะฮะ
แล้วก็ยอดเขาหนองกรวยช้างบริเวณที่ปล่อยทางอ่าเขาบอกว่าจุดที่เห็นเนี่ย
มันคือปล่องทางเข้าถ้ำเรียกว่าถ้ำหนองกรวยช้าง
โอ้มันก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะคุณผู้ชมนะต้องพิสูจน์ด้วยตาตัวเองแหละ
ดวงไฟที่เห็นมันเป็นดวงไฟกลมส่องแสงประกายวิบวับ
บางครั้งก็เป็นสีเหลืองสีขาวเป็นสีส้มสลับกับสีเขียวบ้าง
เขาบอกว่าย้ำว่ามันไม่มีหัวไม่มีไส้ ไม่ใช่กระสือ ไม่ใช่กระสือ
เป็นดวงไฟธรรมดากลมนี่แหละอย่างที่เห็นในภาพกราฟิกข้างบนจอ นะ
อดีตชาวบ้านเคยเห็นไฟแบบนี้มาแล้วคล้ายกับลูกแก้วมันเป็นทรงกลม
ไม่มีหัวไม่มีไส้ย้ำแบบนี้ดวงไฟนี้คล้ายกับแก้วสารพัดนึกที่ทำหน้าที่เฝ้าสมบัติในถ้ำหนองกรวยช้าง
เราจะเคยเห็นใช่ไหมมีวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฝ้าสมบัติอะไรก็ว่ากันไป
แล้วเชื่อว่าดวงไฟที่เรียกว่าลูกแก้วนี้จะเชื่อมโยงกับสัตว์มีพิษที่ปกป้องไม่ให้ใครเข้าไปใกล้กับถ้ำหนองกรวยช้างได้
เออเขาว่าอย่างนั้นนะฮะทีนี้มีชาวบ้านอีกหนึ่งคนชื่อว่าคุณอิงชุนอิงเนี่ยเป็นชาวบ้านหมู่เจ็ด
อีกคนนึงที่บ้านเขาอยู่ไม่ไกลกับบ้านคุณธรรมนูลที่ถ่ายได้ก็ยืนยันเหมือนกันว่า เรื่องดวงไฟประหลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องจริง
แล้วเชื่อว่าดวงไฟนั้นไม่ใช่กระสือแต่มันคือแก้วสารพัดนึกลอยไปลอยมาที่บริเวณปากถ้ำที่คนเฒ่าคนแก่เขารู้ประวัติกันเป็นอย่างดี
แล้วยืนยันอีกครั้งว่าสิ่งที่เห็นมันคือแก้วสารพัดนึกไม่ใช่กระสือตามที่หลายคนเข้าใจนะครับย้ำอีกครั้งว่ามันคือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ค่ะ